พูดถึงหมอลำค่ะจัดมาเลยค่ะระเบียบวาธศิลป์
เปิดวิกมาหนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าโอ้โห พี่ป้าน้าอาแบบม่วนซื่นมีความสุขมากนะคะมันมาก
พ่อเอและชาวคณะตระเวนฝ่าสายฝนช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ
ไปเล่นตามที่ต่างนะคะเรียกว่ากลับมาคราวนี้ได้รับความนิยมแบบถล่มทลาย

เสื้อผ้าหน้าผมเห็นไหมคะเต้ายองนะคะโอ้ยเอ็กเหลือเกินเอวเด้งมาก

มาลัยแบงค์พวงมาลัยออนไลน์โอนมาให้สนั่นเลยค่ะ
ซึ่งในทีมของทีมนักร้องหมอลำเนี่ยค่ะหลังจากคุณท็อปนารากรขอถอนตัวไปค่ะ
พักไปดูแลคุณแม่นะคะล่าสุดพ่อเอก็ประกาศดันน้องฟอสสิทธิชัย
พระเอกหมอลำหน้าใหม่ค่ะที่เคยไปสร้างความฮือฮาบนเวทีเสียงอีสานมาแล้วคนนี้แหละ

ยังน้อยอยู่เลยเธอโดยคราวนี้นะคะน้องฟอสเนี่ยขอมาอยู่ในสังกัดระเบียบวาทศิลป์เต็มตัวค่ะ
พ่อเอ๊ยืนยันเลยว่าฟอร์สเนี่ยไม่ได้มาแทนที่ใครนี่เขาเคยจะเล่นหนังด้วยนะเนี่ยคนริมสุดน้องยังเด็กอยู่เลย
และได้วางคาแรคเตอร์ให้รับบทเป็นพระเอกหมอลำแบบคนซื่อ
คนนี้คนนี้คนนี้คนนี้โดนเมียหลอกอะไรประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม

แล้วก็เต้ายองดาวเด่นจากคณะระเบียบวัฒนศิลป์เลยจ้า

ถามว่าตอนนี้ก็คือก็คือยังเคยบอกอ่า
ลูกขอเบรกดูอะไรช่วยแม่ก่อน
สำหรับฟอร์ดนี่ก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นการว่า

เรื่องนี้พระเอกก็จะเป็นคนบทซื่อ

แบบคือยังสิงอนี่แหละ

บางทีพระเอกก็เป็นแบบว่าอย่างที่พ่อเอ๊บอกไป

บางทีเมียก็แบบว่าไปเจอนุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ต้องรับบทเหมือนดาราสาวแสนสวยแล้วแหละ

เออประจักษ์หายทองคำเหรอ